โอ้โหเชื่อเลยว่าเดี๋ยวคอมเมนต์จะมากันพลึบพลับจริงค่ะ

ใช่ค่ะเกี่ยวกับการซื้อเครื่องออกกำลังกาย
แหมพอฟังแบบนี้ก็เหมือนกับคนในชุมชนจะได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
แต่ที่มันกลายมาเป็นประเด็นน่ะอุ้ย
เอาไปตั้งเอาไว้ริมทางย่านี่รกหมดแล้วนะ

ตัวละเกือบสี่หมื่น คุณ
นี่มันแพงเกินจริงหรือเปล่า
คุณทั้งหมด สิบสอง ตัวตรงนี้ใช้งบ สี่แสนเจ็ดหมื่น
โอ้โห นี่คุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็แบบอาจจะเป็นผู้รับเหมา
สามารถที่จะประเมินราคาไอ้พวกปูน
ที่แบบหล่อเป็นฐานได้นี่ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะ

นี่ค่ะให้ดูก่อนเครื่องออกกำลังกายเนี่ยสิบสองตัวเนี่ยนะ
เขาตั้งอยู่ตรงริมกำแพงสองฝั่งเลย
หน้าประตูบริษัทที่ถนนรัตนราชที่บางบ่อ
เอาอีกแล้วพื้นที่สมุทรปราการ
สมุทรปราการเนี่ยจะมีข่าวอะไรลักษณะแบบนี้

แล้วเฟซบุ๊คปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะคะเอามาโพสต์ไว้
เขาก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะอบตบางบ่อเนี่ยใช้งบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
บาทเนี่ยหารแล้วต่อตัวก็เกือบสี่หมื่น

คุณผู้ชมแล้วบรรยากาศตรงนี้มันน่าไปเล่นออกกำลังกายไหม?
คุณเขาตั้งมาสองปีแล้วฝุ่นหนาตึ๊บเลยค่ะ

ใครจะมาออกอันนี้นักข่าวอันนี้นักข่าว

เออเสียงสนิมมันจะแบบเอี๊ยดแอดเอี๊ยดแอดหรือเปล่า
อุปกรณ์ทุกชิ้นนะทุกเครื่องยังใช้งานได้อยู่

แหม่ฝุ่นจับหนาขนาดนี้แล้วใครจะกล้า
คุณเห็นสายไหมล่ะที่มันห้อยลงมาเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าจับไปแล้วจะไฟดูดไฟช็อตไหม
เออชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เดี๋ยวจุดตากผ้าแล้วคุณ เอามาใช้ตากผ้าแล้ว ใช่ นี่แหละคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกแบบนี้โอ้ยมีมาสอง
ว่าเวลาชาวบ้านเขาสะท้อนมาแบบนี้เราก็ต้องฟังนะแต่เราจะฟังแค่คำร้องเรียนอย่างเดียวไม่ได้
เราต้องไปถามไงเราไปถามนางสาวน้ำอ้อยเป็นหัวหน้าฝ่ายพัสดุและทรัพย์สิน
ซึ่งรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลังที่อบตบางบ่อค่ะ

ท่านชี้แจงนะ บอกว่าเนี่ยมีการสืบราคาของครุภัณฑ์อย่างถูกต้อง
แล้วก็มีคณะกรรมการกำหนดราคากลาง
แล้วไอ้ที่ไปคุยพูดกันต่อกันว่าอุ้ยเครื่องนึงเกือบสี่หมื่นแพงจะตาย

คือเขาบอกแค่ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวคุณคุณดูสิราคาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยดูอย่างไอ้ตัวขึ้นไปแล้วก็ใช้มือโยกเนี่ย
อย่างนี้มันก็อาจจะอีกราคานึง
ทีนี้ราคามันไม่เท่ากันรวมถึงราคานี้เนี่ยรวมราคาฐานราก
แล้วก็การรับประกันเครื่องนี้ปีหนึ่งด้วย

ใช่ค่ะทีนี้สถานที่ติดตั้งเนี่ยเราก็ถามทางหัวหน้าไปเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าอ๋อเรื่องสถานที่ติดตั้งเหรอ
สมาชิกอบตเป็นคนของงบประมาณมานะแล้วเขาเป็นคนจัดหา
ซึ่งอันนี้เขามีการทำประชาคมกับสภาสมาชิกอบตมาแล้ว
ทั้งหมดที่ทำทำตามระเบียบทุกอย่างเลย
ทีนี้นักข่าวของเรายังไม่หยุดความพยายามค่ะคุณผู้ชม
ถามให้หมดเลยไปถามหน่อยซิร้านที่เขาขายพวกเครื่องออกกำลังกายแบบนี้
เราก็เลยไปถามเขาว่า เอ๊ะราคามันเท่าไหร่นี่นี่นี่ ครับ
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นสามพัน ค่ะ

ค่าติดตั้งขนส่งเนี่ยคือเขาบอกว่าค่าติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่องาน
ต่องานนี้หมายถึงว่าสมมุติไปติดห้าตัวก็ถือว่าเป็นงานเดียวใช่ไหม
ต้องเพราะว่าเมื่อกี้นักข่าวของเราถามไงว่างานหนึ่งคือติดกี่ตัวก็ได้ใช่ไหม
แล้วทางร้านก็บอกมาว่าใช่ครับ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดติด สิบสอง ตัว อันนี้ก็อยู่ในงบ พันห้าร้อย เป็นค่าติดตั้งเหรอคะ?
แล้วก็บอกว่ายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
แต่ว่าแหมต่อให้รวมภาษีมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกไม่เท่าไหร่
ส่วนเรื่องพื้นปูนคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย

จะต้องเป็นผู้จัดเตรียมเอาไว้เอง
นี่ค่ะคือสิ่งที่เราถาม

ก็ไม่ใช่ร้านที่ขายให้กับทางอบตนะ

อุปกรณ์ออกกำลังกายเขาเรียกเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง

อุปกรณ์บริหารแขนขาหน้า

บริหารแขนขาหน้าเนี่ยหมื่นหนึ่ง
คุณอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง

อุปกรณ์บริหารเอวไอ้ที่หมุนเนี่ย เก้าพัน กว่า หมุนหมุน

บริหารขานี่ยังหาไม่เจอเพราะเขาก็มีอุปกรณ์ขายเยอะเลยคุณ
แต่ราคาเฉลี่ยอย่างที่เมื่อกี้ร้านบอกเหมือนกัน
ถึงประมาณหมื่นของผมประมาณหมื่นสี่

คุณผู้ชมฮะแต่เมื่อกี้ถ้า สิบสอง ชิ้นหารกันจากงบ สี่
มันกลายเป็นตกเครื่องละเกือบ สี่หมื่น สามหมื่นเก้าพัน

หรือว่าถ้าทางเขาชี้แจงมาบอกว่าบางเครื่องก็อาจจะถูกอาจจะแพงเนี่ย
มันก็เป็นข้อสงสัยได้นะ
เออเอาเป็นว่าก็ถือว่าชี้แจงแล้วเราก็รับฟังทั้งสองด้านแล้ว

ดูข้อความบางข้อความก็อ่านออกอากาศไม่ได้นะคะ
คือบางคนบอกเป็นภาษีประชาชน
แล้วก็มันควรจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมได้ใช้งานจริง
ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เปล่าประโยชน์นะฮะ